มาดูความคืบหน้าเหตุการณ์ที่ราชบุรีนะคะ
ล่าสุดช่วงบ่ายวันนี้เจอศพผู้เสียชีวิตแล้วนะคะ

หายตัวไปจากบ้านตั้งแต่สามมิถุนายน
ลูกชายไปแจ้งความห้ามิถุนายน
เมื่อวันที่สิบมิถุนายนที่ผ่านมา
ตำรวจไปตรวจสอบที่บ้านของสามีแล้วหลักฐานมันชัดหลายอย่างมาก
มีคราบเลือดอยู่ในห้องนอนมีร่องรอยของการเผาทำลายที่นอนที่บ่อน้ำบาดานร้างแถวบ้าน
สามีรับสารภาพว่าฆ่าภรรยาแล้วเอาศพไปทิ้งในบ่อแต่ปัญหาคือตอนแรกมันยังไม่เจอศพ
สำคัญมากคือต้องเจอศพแล้วล่าสุดวันนี้เจอศพแล้วค่ะคุณผู้ชม
นี่คือภาพวินาทีที่เจ้าหน้าที่นำร่างของผู้เสียชีวิตขึ้นมาจากบ่อบาดานค่ะ
ผู้เสียชีวิตคือนางสุกัญญาอายุหกสิบหกปีนะคะ
นะคะนี่คือภาพวินาทีที่เจ้าหน้าที่นำร่างของผู้เสียชีวิตขึ้นมาจากบ่อบาดานค่ะ
นี่คือภาพวินาทีที่เจ้าหน้าที่นำร่างของผู้เสียชีวิตขึ้นมาจากบ่อบาดาลค่ะผู้เสียชีวิตคือนางสุกัญญา

บ่อบาดานนี้อยู่ที่บ้านในพื้นที่จังหวัดราชบุรีซึ่งก็คือในพื้นที่บ้านของสามี
สามีชื่อว่านายสนั่นอายุแปดสิบสามนะคะ
ตัวสามีบอกว่าทิ้งร่างของภรรยาลงไปในบ่อบาดานเจ้าหน้าที่ขุดตั้งแต่เมื่อวาน
แต่ยังไม่เจอมาเจอวันนี้ช่วงบ่ายสองโมงครึ่ง
ระหว่างปฏิบัติภารกิจกู้ร่างขึ้นมาเนี่ยค่ะฝนตกหนักค่ะ
ตลอดทั้งวันจริงแล้วร้อนแต่จังหวะที่ทำงานฝนตกลงมาเฉยเลยนะคะ
เจ้าหน้าที่ก็ทำงานยากมากขึ้นเพราะว่าดินตรงนั้นเป็นดินโคลน
พอฝนตกพื้นลื่นลำบากค่ะในการนำร่างของนางสุกัญญาขึ้นมา
เจ้าหน้าที่ต้องใช้เชือกคอยดึงเอาไว้สภาพศพนะคะ
ยังอยู่ครบ ไม่มีส่วนใดถูกแบ่งแยกออกไป
แต่เจอแผลถูกทุบด้วยของแข็งที่ศีรษะฝั่งซ้าย
คุณผู้ชมคะ ย้อนไปตอนที่เจ้าหน้าที่พบร่างของนางสุกัญญา
ก้นบ่อลึกเก้าเมตรนะคะ คือตอนนั้นน่ะต้องวางแผนนะ
กว่าจะนำร่างขึ้นมาเพราะว่าต้องระมัดระวัง
ถ้าร่างไปกระแทกกับบ่อมีบาดแผลเพิ่ม
มันก็จะไปกระทบกับการเก็บพยานหลักฐานนะคะ
ว่าตกลงแล้วนางสุกัญญาถูกสามีทำร้ายตรงไหนยังไงบ้าง
ก่อนจะโยนศพลงไปที่ก้นบ่อคือเจ้าหน้าที่ นำร่างขึ้นมาเนี่ยค่ะ
ลูกชาย และคนก่อเหตุ รวมถึงญาติมาดูหมดนะคะ
มายืนดูบางคนคือดูไปน้ำตาไหลไปเพราะสงสารผู้ตาย
แล้วคนก่อเหตุเองสามีของผู้ตายเนี่ยอายุก็ตั้งแปดสิบสามแล้ว
อายุเยอะแล้ว รองหัวหน้าหน่วยกู้ภัยประชานุกูล
หนึ่งในทีมงานที่ลงบ่อบาดานไปเพื่อนำร่างของผู้เสียชีวิตขึ้นมา
ก็บอกว่าตอนที่เจอร่างที่ก้นบ่อก็หารือกัน
ว่าจะนำผ้ามาห่อร่างแล้วค่อยใช้เชือกมัดร่าง
ยกร่างของนางสุกัญญาขึ้นมาจากก้นบ่อเจ้าหน้าที่กว่าสิบนายนะคะ
ในการช่วยกันเพื่อยกขึ้นมาเพราะว่ามีอุปสรรคอย่างที่บอกคุณผู้ชมไป

ทีแรกเราจะนำร่างขึ้นมาด้วยสภาพที่สวยงามนะที่โอเค
แต่เราไม่สามารถทำได้เพราะว่าฝนมันมีฝนตกลงมาครับ
แล้วทำให้การกู้ยิ่งลำบากเข้าไปใหญ่เลยตอนนี้เราก็ต้องทำเวลาตรงนี้
เพราะว่ากลัวน้ำมันจะเข้าไปแล้วกลัวดินมันจะซุดถล่มลงมาอีกทีนะครับ
เพราะว่าจะทำให้เราได้รับบาดเจ็บตอนนี้เราต้องกู้ก่อน
ผู้เสียชีวิตเนี่ยเขานอนคว่ำหน้าอยู่คว่ำหน้าลงไป
แล้วแต่ร่างกายเหมือนเราก้มโคงความหน้าลงไปอย่างนั้นเลย
แล้วทีนี้คอบิดอยู่ไปซีกหนึ่งแต่ร่างกายเอาขึ้นมาที่แรกไม่พบอะไร
แต่มาพบอีกทีบาดแผลอยู่ด้านซ้ายมือเป็นตรงที่กระโหลก
ประมาณหนึ่งฝ่ามือที่โดนเหมือนโดนทุบหรือโดนโดนตี
คือตัวนางสุกัญญาเนี่ยค่ะออกจากบ้านของตัวเองที่อยู่กับลูกชาย
ไปที่บ้านสามีตั้งแต่สามมิถุนายนตัวสามีก็คือนายสนั่น
ให้การกับตำรวจบอกว่า วันที่สี่มิถุนายนช่วงสาย
เป็นวันที่ทะเลาะกับนางสุกัญญาภรรยาแล้วก็ลงไม้ลงมือกัน
นายสนั่นสามีอ้างว่าพลั้งมือนะคะผลักภรรยาล้มหัวฟาดพื้นแล้วเลือดไหล
หมดสติไปตอนนั้นคิดว่าภรรยาน่าจะเสียชีวิตแล้วแน่
ตัดสินใจอำพลางศพ อุ้มร่างพาดบ่า ไปที่บ่อบาดาน
เอาร่างโยนลงไปในบ่อบาดาน ซึ่งก็ไม่รู้ว่าโยนลงไปแล้วไปอยู่ส่วนไหนของบ่อ
ครับเพราะบ่อลึกเก้าเมตรอ๋อนี่นะคะแต่ว่าอายุแปดสิบสามนะ
ตัวสามีที่ก่อเหตุบอกอุ้มภรรยาอุ้มร่างที่เสียชีวิต
บ่าไปแบบนี้ จากนั้น ก็บอกกับตำรวจว่าตัวเองก็ลากเบาะ
ในห้องนอนมันมีคราบเลือดนะคะเอาไปเผาข้างบ่อบาดานเพื่อทำลายหลักฐาน
แต่กลุ่มควันมันลอยคลุ้งเลยก็กลัวชาวบ้านจะตกใจ
เอาไม้ไปเคลียร์ที่นอนให้ร่วงลงไปในบ่อ แล้วรอจนไฟมอด ครับ
จากนั้นขับรถไปร้านวัสดุก่อสร้างในตำบลด่านทัพตะโก
ฝาปิดปากบ่อบาดานมาฝาหนึ่งค่ะแล้วกลับมาที่บ่ออีกครั้งครับ
เอาค้อนทุบปากบ่อบาดานที่สูงแปดสิบเมตรนะคะ
ให้เศษปูนตกลงไปที่ก้นบ่อ ตั้งใจว่าเศษปูนที่ตกลงไปจะได้ทับร่างของนางสุกัญญา
ดูสิคะเนี่ยจนบ่อไม่สูงขึ้นมาจากพื้นกลายเป็นบ่อมันเรียบไปกับพื้นดินหมดเลย
แล้วเอาฝาปิดบ่อมาปิดเลยค่ะเอาเศษกิ่งไม้ใบย่าเอาดินมากลบ
กลายเป็นดูเหมือนพื้นเรียบอะโอ้โหนี่นะคะวิธีการอำพรางอะเขาบอกแบบนี้นะ
ถ้าฟังทั้งหมดนี่ถือว่าแข็งแรงมากนะ
ใช่คือตอนแรกตำรวจก็สงสัยว่าทำคนเดียวหรือเปล่าเพราะคนก่อเหตุอายุเยอะแล้ว
คือพื้นที่ตรงนี้เนี่ยนะคะทีมข่าวเอาโดรนขึ้นบินสิบสามไร่ค่ะ
อยู่ในตำบลด่านทัพตะโกนะคะด้านหน้าติดถนนใหญ่ด้านในเป็นป่ารกทึบ
ก็ป่าทึบค่อนข้างเยอะนะคะพื้นที่รอบรอบก็มีทุ่งหน้ามีสวนของชาวบ้าน
ด้านในของพื้นที่มีบ้านเดี่ยวชั้นเดียวห่างไปประมาณสองร้อยเมตร
เป็นฟาร์มเลี้ยงไก่ขนาดใหญ่สี่เล้าฟาร์มไก่ทั้งสี่เล้าเนี่ยค่ะ
เจ้าของเลิกเลี้ยงมาสามปีแล้ว ในพื้นที่มีบ่อบาดานสามบ่อ ครับ
ก็กระจายอยู่รอบพื้นที่บ่อบาดานที่พบศพอยู่ห่างจากบ้านไปประมาณ แปดสิบถึงหนึ่งร้อย เมตรนะคะ
ส่วนบรรยากาศก่อนจะพบศพอะค่ะเจ้าหน้าที่เริ่มปฏิบัติการตั้งแต่เก้าโมงเช้า
หลังจากที่เมื่อวานนี้เจ้าหน้าที่ขุดลงไปประมาณห้าเมตร
การขุดวันนี้เจ้าหน้าที่ขุดลึกลงไปอีก หนึ่งจุดห้า เมตร
ไปเจอหลักฐานใหม่ที่ปากบ่อบาดานเป็นแบงค์ยี่สิบอะค่ะ
แล้วก็มีคัตเตอร์มีนาฬิกามีเศษซากเอกสารที่ถูกเผาไหม้อยู่ปากบ่อ
ก็ขุดต่อนะคะระหว่างขุดเนี่ยก็ต้องหยุดชั่วคราวเพราะได้กลิ่นเหม็นเน่าคล้ายซากศพ
ยุติตรงนั้นก่อนรอเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานมาร่วมพิสูจน์ว่าเป็นกลิ่นศพของนางสุกัญญาหรือเปล่า
ทีมข่าวก็ไปคุยกับชาวบ้านที่ใช้จอบขุดต่อลงไปจากจุดเดิมเมื่อวานนี้ประมาณหนึ่งเมตรนะคะ
ชาวบ้านก็ยืนยันว่าหลังจากขุดลงไปไม่นานกลิ่นเหม็นเน่าโชยขึ้นมาจริงๆก็เลยมั่นใจว่านี่คือกลิ่นศพของนางสุกัญญาแน่ๆ
พยายามจะขุดต่อ แต่ก็ไม่ไหว เลยขึ้นมาแจ้งเจ้าหน้าที่อะค่ะ
เมื่อเช้าผมเพิ่งมาขุดเมื่อเช้านี่ครับ เมื่อเช้าขุดประมาณเมตรหนึ่ง อ่าอ่า อ๋อ

ที่บอกว่ารถแมคโครมันขุดไม่ได้อะนะ อ๋อแล้วแล้วเห็นบอกว่าตอนเช้าเหมือนมีกลิ่นจริงไหม กลิ่นมันเป็นยังไงอะ ใช่ใช่ ใช่ใช่ครับ กิน

พลตำรวจรีอนุภาพศรีนวลผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดราชบุรีให้สัมภาษณ์หลังนำร่างผู้เสียชีวิตขึ้นมานะคะ
บอกว่าแผลที่ศีรษะและที่ลำตัว มีบาดแผลค่อนข้างลึกที่บริเวณดังกล่าวนะคะ
คาดว่าเกิดจากเศษปูนฝาท่อ ที่ผู้ก่อเหตุโยนทิ้งไปทับร่างผู้ตายอะค่ะ
ส่วนรายละเอียดอื่นก็จะต้องส่งร่างของผู้ตายไปชันสูตรเพิ่มที่นิติเวชโรงพยาบาลตำรวจ
เพราะว่ายังมีข้อสงสัยหลายอย่างนะคะ
ทีมข่าวก็ถามว่าคือในสนั่นผู้ก่อเหตุอายุตั้งแปดสิบสามจะมีแรงทำคนเดียวหรือเปล่า
พลตำรวจรีอนุภาพบอกว่าจากการสอบปากคำผู้ก่อเหตุ
ก็มองว่าน่าจะทำได้
เพราะนายสนั่นยังแข็งแรง แต่จะมีคนอื่นมาเกี่ยวข้องด้วยหรือเปล่าตอนนี้ยังไม่พบหลักฐานว่ามีคนอื่นมาช่วยนะคะ ครับ
ส่วนสาเหตุเนี่ยค่ะสอบปากคำแล้ว
นายสนั่นบอกว่ามันไม่ใช่มูลเหตุจากการขายที่ดินที่ได้เงินมาสามล้านบาท
แต่มันเป็นเรื่องส่วนตัวภายในครอบครัวเป็นปัญหาสะสมมานาน
ซึ่งไม่สามารถเปิดเผยรายละเอียดได้นะคะ
สนั่นบอกว่าคือผู้ตายลื่นล้มแต่ตำรวจบอกไม่เชื่อไง
ถ้าลื่นล้มจะเอาศพมาอำพลางทำไม
ก็เลยยืนยันว่าตำรวจมีหลักฐานที่จะเอาผิดได้
มีพยานบอกว่านายสนั่นไปปรึกษาเรื่องของการทุบปล่องซีเมนให้แตก
แล้วก็มีหลักฐานอื่นที่มันมีน้ำหนักสามารถเชื่อมโยงไปถึงการก่อเหตุ
นะคะ อืม วันนี้คุณระวีการแก้ววิจิตผู้สื่อข่าวของเราที่ลงพื้นที่ไปนะครับท่านผู้ชมครับ
ได้ไปคุยกับนางเรนูนะฮะ
นางเรนูเป็นน้องสาวของนายสนั่นผู้ต้องหานะครับท่านผู้ชมครับ
ซึ่งนางเรนูเนี่ยไปเยี่ยมพี่ชายมาแล้วก็มาดูการทำงานของเจ้าหน้าที่ในวันนี้ด้วย
ยืนยันว่าล่าสุดที่ไปเยี่ยมพี่ชายพี่ชายบอกว่าไม่ได้เป็นคนทำนะ
อืมอ่าแล้วก็ไม่รู้ว่าภรรยาเนี่ยหายออกไปไหนตอนที่ไปเยี่ยมล่าสุดนะ
ส่วนตัวไม่เชื่อว่าพี่ชายจะเป็นคนทำเพราะที่ผ่านมาไม่ใช่คนโหดเยี่ยม
รู้แค่ว่าเขาทะเลาะตบตีกันตามภาษาสามีภรรยาทั่วไปแต่ก็ไม่เคยมีเหตุรุนแรง
ครั้งล่าสุดเนี่ยนางเรนูบอกว่านายสนั่นพี่ชายโทรมาบ่นให้ฟัง
ว่าภรรยาไปขายที่ดินได้หลายล้านแต่ไม่เคยแบ่งเงินให้ใช้
สมบัติทุกอย่างจะเก็บไว้คนเดียวเก็บไว้ที่ตัวเองหมด
ทั้งที่เป็นสมบัติที่สร้างมาด้วยกันแล้วก็ชอบปล่อยให้พี่ชายเนี่ยอยู่คนเดียวที่บ้าน
ทำให้พี่ชายรู้สึกไม่สบายใจ
ว่าจะเป็นไปได้ เพราะมันไม่เคยเป็นคนแบบเนี้ย แล้วอายุเขาก็มากแล้ว อืม ค่ะ
เฮียติดทำมันอะมันต้องตีกับเฮียไงเลยเพราะตอนหลังเนี่ยมันไม่ได้อยู่กับเฮีย
มันไป อยู่อะไรก็ลูกมันทิ้งเมียอยู่คนเดียวอะ เรื่องที่ดินนี้เฮียเล่าให้ฟังไหมว่าเมียไปขายได้กี่ล้าน เขาบอกว่าขายได้หลายล้านแต่เขาไม่บอกว่ากี่ล้านแล้วเงิน
ใช่ป่ะ หลานสาวของนางสุกัญญาผู้ตายบอกกับทีมข่าวของเรานะครับ
บอกว่าไม่คาดคิดว่าจะเจอศพนางสุกัญญาจริง
เพราะระหว่างที่ญาติทุกคนรอดูการทำงานของเจ้าหน้าที่
ยังปรึกษากันอยู่เลยว่าสงสัยคงไม่เจอศพนะฮะ
แต่ว่านางสุกัญญาก็เสียชีวิตไปแล้วจริงนะฮะสุดท้าย
ส่วนตัวมองว่าเป็นการกระทำที่โหดเยี่ยมเกินไป
ทุกคนเชื่อว่าเรื่องที่เกิดขึ้นไม่เกี่ยวกับการขายที่ดินของนางสุกัญญา
และไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องหึงหวงอะไรทั้งสิ้น
ก่อนเกิดเหตุคืนวันที่สาม ตัวหลานสาวของนางสุกัญญานะครับ
บอกว่าเธอรู้สึกว่านอนไม่ค่อยหลับไม่สบายใจ
เช้าวันต่อมาน้องชายมาเล่าให้ฟังว่าช่วงเช้า
ได้ยินเสียงนางสุกัญญาพูดกับสุนัขที่บ้านเหมือนทุกครั้งที่มาบ้าน
แต่ปรากฏว่าพอออกไปไม่เจอนางสุกัญญานะฮะ อย่างทางฝั่งญาติของคุณลุงอะค่ะน้องสาวอะเออเขาบอกว่าเหมือนมีปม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
มันไม่ใช่ปมนี้ อาจจะเป็นปมอื่นก็ได้แต่เพียงแต่ว่าเราก็ยังไม่รู้ว่ามันเป็นยังไง
แต่เขามีการพูดนะคะว่าเหมือนขายที่ได้แล้วก็คุณยายเนี่ยก็ไม่ได้แบ่งให้คุณตา
ทีนี้คุณตาก็เลยโทรไปบอกไปหาญาติว่าเออเนี่ยเขาไม่เคยแบ่งเงินให้เลยเก็บทุกอย่างไว้กับตัวเองอะไรอย่างเงี้ย

เนื่องจากว่าขายมานานแล้วหรือว่ายังไง โอ้ยนานหลายปีแล้ว สี่ห้าปีแล้วเพิ่งจะมาน้อยใจอะไรกันตอนนี้
ไม่ใช่หรอกตัดเรื่องนี้ออกแล้วก็ตัดเรื่องไอ้นี่ด้วยนะ
เออชู้สาวเรื่องหึงหวงตัดออกไปให้ด้วย

ไม่มีแก่ป่านนั้นแล้วใครจะไป มีประเด็นว่าคุณยายชอบทิ้งให้คุณตาอยู่คนเดียว อยู่บ้านคนเดียวจริงไหม?
คือปกติถ้าเขาไปไหนเขาก็ไม่ค่อยไปอยู่แล้วเขาก็ชอบอยู่แต่บ้านเขาก็ชวนไปนั่นแหละแต่ก็ไม่ไป
แล้วครั้งสุดท้าย คือไม่ใช่ใช่แล้วครั้งสุดท้ายอะคือคุณป้าก็ไปอยู่กับลูกสาวคนโตใช่ไหม มีเยอะแล้วเนี่ยเอาไม้มาเลย
ใช่ กี่วันไปมาแหละไม่รู้

ก็รักกันนะก็อยู่กันมาตั้งสี่สิบกว่าปีแล้วนี่ลางมันมีมาตั้งแต่คืนที่สามแล้วล่ะว่านอนไม่หลับ อะไรเงี้ยเป็นยังไงพี่
เพราะปกติพี่ไม่ใช่เป็นคนแบบนี้ไงพี่ก็นอนไม่หลับคืออยู่ก็นอนไม่หลับ
แฟนก็บอกว่าเอ้าทำไมไม่นอนอะไรอย่างเงี้ยบอกไม่รู้นอนไม่หลับตั้งแต่คืนวันที่สาม
มีแค่น้องชายที่บ้านแหละ ได้ยินเหมือนเสียงเขาไปที่บ้านที่ชนบุรีอะ
แค่นั้นอะวันที่สี่มั้ง เออเขาบอก ไม่ คือเขาพูดออกมาเหรอคะ พูดออกมา
ไม่น้องชายเขาบอกกับแม่เขาบอกว่า เหมือนได้ยินเสียงอีมามาดุหมาที่บ้านอะไรอย่างเงี้ย

วันนี้เจ้าหน้าที่ตอนที่ลำเรียงร่างของนางสุกัญญาขึ้นมาจากบ่อนะครับ
ญาติก็เชื่อว่าดูจากสภาพศพแล้วถูกทำร้ายจนเสียชีวิตแน่นอนนะครับ
น้องสาวบอกว่าประเด็นเรื่องปมที่ดินไม่น่าจะมีส่วนเกี่ยวข้อง
เพราะเธออยู่ในเหตุการณ์ที่พี่สาวก็คือนางสุกัญญา
ตกลงเรื่องเงินที่ขายที่ได้สามล้านนะฮะ
ยืนยันว่าวันนั้นพี่สาวบอกว่าจะแบ่งให้นายสนั่นครึ่งหนึ่งก็คือล้านห้า
แต่นายสนั่นเองนั่นแหละเป็นคนบอกว่าไม่เอาแล้วยกเงินให้นางสุกัญญาทั้งหมด
คุยกันอยู่ตรงนี้มาสองวันก่อนเนี่ยเขาก็นั่งอยู่เนี่ยนั่งคุยกันอยู่เขาก็นั่งอยู่ตรงเนี้ยเขาบอกว่า เงินทั้งหมดเนี่ย ฉันขายที่ได้ฉันให้เขาหมดเลยเขาพูดอย่างนี้นะเขาเป็นคนพูดจานิ่มๆอยู่แล้วใช่ เท่าไหร่คะคุณ
เขาบอกว่าสามล้านเท่าไหร่เราก็ไม่แน่ใจ

ส่วนนายสนั่นเนี่ยเจ้าหน้าที่แจ้งข้อหาก็คือฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาแล้วก็เรื่องการซ่อนเร้นอำพรางศพนะฮะ